เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ

ดิฉันเห็นหนุ่มเกรทตอนแรกที่โผล่มา

ซึ่งเกรทเนี่ยเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนนะว่าโอ้โหตัวเองตื่นเต้นมาก
กับบทบาทที่ได้รับในครั้งนี้เพราะเป็นตัวละครที่มีอยู่จริง
ประวัติศาสตร์ของบ้านเราที่ผ่านมาเนี่ยเกรทเองก็พยายาม
ทำการบ้านเลยศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีแล้วก็อยากให้แฟน
ฟนติดตามพระเจ้าท้ายสระไปนาน
เพราะว่าบทบาทนี้จะยาวไปจนถึงตอนจบเลยนะ
อยู่คู่กับคุณผู้ชมไปจนถึงตอนจบเลย

แจ๊กกะรีนขอเลี้ยวมาถามเรื่องคู่จิ้นกันหน่อย

หลังจากที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กปิ๊งรักอยู่กับปอ

ช่วงนี้เขามีโมเมนต์พิเศษด้วยกันเยอะมากเลยปอกับแจ๊กกี้
หลายคนก็เลยแบบแอบลุ้นว่าคู่นี้เป็นไปได้ไหม
ซึ่งจริงเนี่ยสาวแจ๊กกี้เขาก็เคยแบบเตาะหนุ่มเกรทอยู่
หนุ่มเกรทบอกว่าส่วนตัวแล้วก็ดีใจที่แจ๊กกี้เนี่ยมีหนุ่มมาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยบ้าง
เพราะว่าแจ๊กกี้เป็นคนน่ารักก็ไม่แปลกหรอกที่ปออันนบจะตกหลุมรักวาซาน
ซึ่งในอนาคตหากเขาจะเป็นแฟนกันจริงๆเกรทก็ไม่ติดแล้วก็ไม่เสียดาย แถมยัง เชียร์อีกต่าง หากนั่นน่ะสิ ใช่ เปล่าเกรทไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ใช่ เปล่า อุ้ย นีสว่ ยอะ อืม
ไม่ได้เสียดายอย่าพูดแบบนี้เลยผมว่ามันแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นต้อง ใครที่จะมาแบบอันนี้ใคร
ผมว่าแจ๊กกี้กับปอเขาก็น่ารักอยู่แล้วผมก็แบบเห็นเขาก็น่ารักดีในส่วนของผมก็เป็นเหมือนเดิมก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
แต่ว่าถ้าสมมติสัมภาษณ์แจ็คกี้เขายังปลื้มพี่เกดเหมือนเดิม จริง

คือคือตอนนี้เขาก็มีข่าวกับอีกคนนึงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยากให้แฟนคลับให้ให้แยกแยะแล้วกันใช่ประมาณ
เอาล่ะไม่เป็นไร
เอาจริงนะเห็นหน้าพี่เกรทแล้วก็อยากแซวอะ

แซวให้แบบให้เขามีแฟนสักที
อะไรอย่างนี้